ข่าวต่อไปแหมน่าจะถูกอกถูกใจคุณชนะ

หนูน้องนักเรียนก็น่ารักไปตามระเบียบ
เออชอบแบบใครชอบหนูอยากเลี้ยงหนูอยากดูแลหนู

ก็ต้องดูแลให้ดีอย่าให้โดนจับได้
ไปดูซิใครอยากเลี้ยงหนูมาฟังเร็ว
นี่คืออีหนูนา

นี่เดินตามหาหนูออกมาเร็วหนู

หนูอยู่ไหนนายสมศักดิ์ชื่นจิตเนี่ยนะคะ

เป็นชาวบ้านหมู่ที่สามตำบลมหาโพธิอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์
เขาบอกว่าเนื่องจากว่าระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงไป
นับวันหนูนาจะหายากมากยิ่งขึ้น

ตามหมู่บ้านทั่วไปจึงมีธุรกิจซื้อขายหนูนาเกิดขึ้น

พอเห็นว่ากระแสความนิยมบริโภคหนูนาสูงและราคาดี
ตัวเองก็เลยเกิดไอเดียการเลี้ยงหนูนา
เพื่อที่จะขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
โดยเดือนแรกมีหนูนาประมาณหนึ่งร้อยตัว
แล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยค่ะ

เนี่ยนะได้ออกมาจับหนูนาขายให้ตัวเองในราคาตัวละหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็ขายต่อในราคาตัวละสองร้อยบาท

เพื่อที่จะไปนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์ต่อ

ลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ
อย่างเช่นจังหวัดสุพรรณบุรีพิจิตรพิศนุโลกอย่างนี้เป็นต้น
ผมคิดมาสี่ปีห้าปีได้แล้วอยากจะทำ
เพราะเห็นว่าเมื่อก่อนหนูนาเยอะเมื่อ
สมัยผมเป็นเด็กนะเมื่อสี่สิบปีก่อนนะ หนูนาเยอะ
มาตอนนี้หนูนาไม่ค่อยมีผมก็เลยคิดไปข้างหน้าว่า
อนาคตข้างหน้าหนูนาสูญพันธุ์แง่เลย
และอย่างหนึ่ง ประชาชนชาวบ้านนิยมกินหนูนา
แทบจะทุกครัวเรือนเลยอร่อยมากเนื้อหนูนานะ

ผมก็เลยหันกลับมาซื้อมาทำฟาร์ม
โอ้โหน้องใบตองนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
หนูนานอกจากจะร้องเพลงเพราะแล้วยังกินอร่อยด้วย
หนูนาไม่ได้ร้องเพลง คนละหนูกัน นี่มันหนูนาผัดเผ็ดอะไรผัดกะเพราอะไรอย่างนี้นะ ก็หนูนาหนึ่งธิดา

ใช่ก็คือทำฟาร์มหนูนาเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคุณผู้ชม
แค่มีพื้นที่เทปูนให้หนาทำรั้วรอบขอบชิดให้แน่นหนา
เพื่อป้องกันไม่ให้หนูออกและป้องกันไม่ให้ศัตรูของหนูเข้าไปได้
แล้วก็นำแกรบมาลงบนพื้นที่ที่เทปูนหนาประมาณหนึ่งฟุตเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะให้ดูดซับฉี่แล้วก็อุจจาระของหนูไม่ให้มีกลิ่น
หลังจากนั้นก็นำฟางก้อนมาใส่ให้เต็มพื้นที่
แล้วก็ปล่อยหนูนาลงไป วิ่งกันไปนะคะตามรูตามอะไรก็ว่ากันไป
ส่วนอาหารก็จะนำมันสัมปะหลังอ้อยข้าวเปลือกแล้วก็เสริมด้วยกระถิ่นให้หนูนากิน
ส่วนการสังเกตง่ายเลยว่าจำนวนหนูนาในฟาร์มมีจำนวนมาก
ให้สังเกตที่มีหนูนาตัวผู้ตาย
นี่เป็นวิธีสังเกตนะเป็นเคล็ดลับเขาบอกมา
การเลี้ยงแต่ละครั้งที่จะขายพ่อพันธุ์เนี่ยอยู่ที่ไม่เกินสองเดือนนะคะก็ขายได้แล้ว
จับมาแล้วมาขุนให้อ้วนแล้วก็ขายพ่อพันธุ
ระยะเวลาประมาณสองเดือนขายได้สร้างรายได้อย่างงามเลยคุณ
เขาบอกว่าได้เป็นแสน